ก่อนที่จะเล่าข่าวต่อไปนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระยองนะคะ
ถามคุณผู้ชมแล้วก็คุณสุภาษาราเคยดูหนังกลางแปลงไหม?

เออเด็กต่างจังหวัดอย่างเราเนี่ยได้ดูแน่นอน

สมัยเราเนี่ยคนเล็กนักเรียนโตบ้านผีปอบอะไรอีกอะ

ทีนี้หนังกางแปลงกำลังจะเลือนหายไปจากสังคมไทย
อนุรักษ์หนังกลางแปลงค่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาแบบนี้ดีไหม
มีการฉายหนังกลางแปลงเนี่ยให้คนในแต่ละจังหวัดเนี่ย
ได้มีโอกาสดูปีนี้เขาจัดเป็นปีที่หกแล้ว
ที่จังหวัดระยองค่ะวัดหนองค้อจุดนี้แหละค่ะที่บ้านค่าย
เรียงกันเลยนะคะฉายหนังกลางแปลงยี่สิบจอ
เราไปถามคุณตะวันวนาพรเป็นแอดมินกลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลง
บอกว่าทางกลุ่มสมาชิกกว่าห้าสิบรายรวมตัวกันเลยค่ะ
จัดกิจกรรมฉายหนังกลางแปลงตามจังหวัดต่างปีละครั้ง
แล้วปีนี้จัดมาปีที่หกแล้วนะคะโดยฉายหนังกลางแปลงให้ดูฟรี
เพื่อเป็นการอนุรักษ์หนังกางแปลงให้กับคนรุ่นเก่าได้ซึมซับบรรยากาศ
แล้วให้เด็กรุ่นใหม่ได้มีโอกาสดูหนังกลางแปลงมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่
ช่วยบอกหน่อยอยากไปดูอยากซึมซับบรรยากาศตอนเด็กเนอะ
หนังกลางแปลงที่ฉายกันแบบนี้หาดูยากแล้วนะคะ
ครั้งนี้เข้ามาฉายกันที่วัดหนองค้อสองคืน
ฉายจอละสองเรื่องทางกลุ่มตั้งพุ่มผ้าป่าด้วย
ทำบุญกันด้วยนะคะให้ชาวบ้านที่มาดูเนี่ยได้ร่วมทำบุญทอดพระ
ป่าถวายแก่วัดหนองคอด้วยก็อนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ